ทั้งหมดนี้เราส่งช่วงต่อเลยนะครับคุณผู้ชม

ติดตามกันในช่วงนี้กับคุณทศพรโสพลเสถียรสุขครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

สวัสดีครับ ครับ ใช่แล้ว แล้วก็ สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับ เข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวง นะครับ ก็ตอนนี้มาเกาะติด

พี่ก็อันดับหนึ่งเห็นคุณคิงเอารถ
โอ้โฮน่าสนใจน่าสนใจ
น่าสนใจเป็นไงครับคุณคิงสวยไหมฮะ นะครับ
ก็น่าติดตามนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ย
สักพักเนี่ยคงเข้ามาสู่ในชีวิตพวกเรา

ญี่ปุ่นมีนานนานกว่าจะเข้ามากรุงเทพ
ใช่แต่ตอนนี้ใครไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยตามไฮเวย์นี่มีปลั๊กให้เสียบหมดแล้วนะนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งของเทคโนโลยี

แต่สิ่งหนึ่งที่หลีดตลาดดาวโจนส์ขึ้นมานะครับเมื่อวาน

ก็ประกาศกำไรออกมาโหสวยหรูเชียว
เนื่องจากว่าเมื่อเมื่อสองวัน
ก็คือวันนี้วันจริงๆวันนี้วันสุดท้าย
ที่ ประธานธนาคารกลางของสหรัฐ

ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยได้มีเกริ่นๆมาแล้วแหละว่า
มีแนวโน้มว่าไอ้ที่เขาเคยคุยกันว่า

เพราะก่อนหน้านี้ทุกคนบอกว่าสามครั้งอาจจะเยอะไป

แต่ตอนนี้เขาบอกอุ้ยทุกอย่างของทางอเมริกันเนี่ยกลับมาดูดีหมดใช่
ตอนนี้ก็ สองจุดหนึ่ง แล้วปีที่แล้ว
เรื่องของการว่างงานเนี่ยเคยตั้งไว้อยู่ประมาณ

ดูแล้วเนี่ยมันต้องดูละ
เพราะตอนนี้ถ้าขืนปล่อยให้ยาวไปเรื่อยๆเนี่ย

เพราะฉะนั้นอันนี้ส่งก็คือกับกลุ่มธนาคาร
เพราะกลุ่มธนาคารเนี่ยถ้าอัตราดอกเบี้ยขยับขึ้น

เงินที่เหลือก็สามารถไปลงทุนได้ผลตอบแทนมากขึ้น

วันนี้เอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ คือ ใช่ ใช่

แล้ว ก็มา เรื่องอ่ามุสลิมแบน ยกเลิก เรียบร้อย
ใช่อันนี้อันนี้ก็เป็นประเด็นอยู่สักพักหนึ่ง
ตอนนี้ก็เริ่มเงียบๆไปบ้างละ เริ่มเงียบๆไปบ้างแล้ว
และล่าสุดเนี่ยก็คือเรื่อง tax

ของของญี่ปุ่นเนี่ยนายกรัฐมนตรี ไปเยือนเนี่ย ไปเยือน
ก็ไม่ได้มีอะไรที่เลวร้ายเลยนะ

แล้วตอนนี้กับจีนเองก็ดูเหมือนจะเบาลงไป

จีนนี่ก็บอกว่าไม่ยอมรับเหมือนกันเรื่อง จีนเดียวใช่ใช่
ทุกอย่าง ก็เริ่มดี ขึ้นเริ่มดีขึ้น นะครับตอนนี้เริ่มดู คลี่คลายขึ้น นะครับ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือตอนนี้เริ่มมีชื่อแปลกๆออกมา
มันเกิดขึ้นตอนที่เกิดวิกฤตสับพราม

จริงๆตั้งแต่ สองพันแปด ออกมาเนี่ยเริ่มเขียนกันแล้วนะ
แต่กว่าจะใช้ได้จริงๆเนี่ย สองพันสิบ นะใช้เวลา สอง

นะครับก็ต้องบอกว่าที่มาที่ไปของวิกฤตสับพราม
มีความเสี่ยงบอกเฮ้ยคุณเอ็กซ์ผมเอาความเสี่ยงนี้ให้คุณได้ไหม
ได้ แล้วแล้วคุณก็แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จ่ายจ่ายผลตอบแทนให้คุณ
คุณถือความเสี่ยงไป แล้วคุณก็รับผลตอบแทนของผมไป
อย่างเงี้ยแต่ผมก็กิน spread นิดหน่อยนะ อ่าก็ ใช่นะครับ

คุณเนทบอกเออโอเคนี่ผมก็อยากรับความเสี่ยงแล้ว
ผมผมมีเงินน่ะแต่ผมไม่รู้จะไปลงทุนอะไร

แต่เราตกลงกันอย่างเงี้ยเราตกลงระหว่างผมกับคุณเน็ต

ไม่มีการ report ไม่มีการสรุปว่าตอนนี้นี่
แล้วก็เข้าไปสู่ระบบเพื่อจะได้จับได้ว่า
มีปริมาณธุรกรรมกันเท่าไหร่
แต่เห็นบอกว่านั่นคือนโยบายที่ค่อนข้างเข้มงวด

แต่ตอนนี้ทางคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบอกว่าจริงๆมันยุ่งยาก
เพราะกลุ่มแบงก์เนี่ยเขาจะทำธุรกรรมค่อนข้างยุ่ง ยาก ใช่ใช่

อย่าง ที่บอก อะไรก็อะไรที่มันยุ่งยากก็พยายามลดซะ นะครับ ธุรกิจนะ อ่า

อันนี้ผมเชื่อว่าประสบการณ์จะสอนให้ทุกคนไม่ให้เกิดวิกฤตแบบเดิม

บ้านเราตอนนี้นี่เมื่อวันเมื่อวานนะครับ

ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จุดนะครับ ลบ

เกิดอะไร ขึ้นเลยเนี่ย ก็นักลงทุนต่างชาตินี่ขายสุทธิ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะ โอ้
หุ้นตัวใหญ่ๆนี่ลงหนักเลยโดยเฉพาะปตทนะครับเมื่อวานนี้ลบสิบบาท

แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราถ้าเรามองว่าจะไปถึง พันหกร้อย ได้
นะมันก็ต้อง มีมีอะไรที่จะทำให้ อืม กระแทกนิดนึง

นะครับ เราเห็นดาวโจนส์พอผ่าน สองหมื่น ปุ๊บไปตลอดเลย
เราก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะผ่านพันหกแล้วจะไปตลอดเหมือนเขาเหมือนกัน
กรีดของตลาดเลยนะครับว่าค่าลบค่อนข้างเยอะนะครับ
เพราะช่วงนี้นี่งบหลายๆตัวเริ่มออกแล้ว
บางคนก็อาจจะมีการเทขายทำกำไร บ้าง อืม เอา

สมมติว่าบางคนไม่รู้จะซื้อกองไหนดี
เอาง่ายๆวันนี้เรามีผลตอบแทนของกองกองทุนของบลจบัวหลวงเราใช่ไหม ใช่

ถ้าเกิดไม่ไม่ต้องเสียภาษีอยากซื้อกองไหนดี
ก็เลยเอาผลตอบแทนของกองทุนบัวหลวงทศพลมาให้ ดู ใช่ใช่ นะวันนี้
วันนี้เรามีอยู่ สี่ กอง สอง กองแรกเป็นกองที่ลงทุนในในตลาดหุ้นเลย

ตอนนี้เราแนะนำหุ้นบัวหลวงทศพล อืม
นะครับก็ลงทุนในหุ้น สิบ ตัวหลักๆนะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยผลตอบแทนย้อนหลังกันมา หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ

หรือถ้าเกิดใครบอกว่าไม่เอาสิทธิพิเศษทำภาษี
นะครับปีที่แล้วของเราก็ได้รับการตอบรับจากทางนักลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับใช่อ่า
รวมถึงตัวตราสารทุนนะ เพื่อการเลี้ยงชีพ เพื่อ การเลี้ยง ชีพ
อันนี้เนี่ยก็เป็นที่ฮอตฮิตเหลือ เกิน เหมือนกันนะ
แต่วันนี้พี่ทศเอาเรื่องมาฝากเรื่องโอ้โหเทคโนโลยีใช่ไหม
ตอนนี้ที่คนเริ่มใช้กันแล้วพร้อมเพย์ คุยกันทั่วบ้านทั่วเมือง วันนี้

อย่างนี้ฝากก่อนเรื่องวันทีวันนี้เห็นมีเทสลาใช่ไหม อะ
เหมือน อ่านะครับ เทคโนโลยีใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นรถเทสลาที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ นะครับ
ส่วนพร้อมเปย์วันนี้เนี่ยเรามีประเด็นน่าสนใจ

ประเด็นแรกเลยเรื่องการการลงทะเบียนก็ยังหนีไม่พ้นนะครับ
ก็ยังอยากจะบอกว่าผู้ที่รับเงินเนี่ยต้องเป็นผู้ลงทะเบียนนะครับ
ขอย้ำนะครับไม่ใช่โอนไปปุ๊บคนไม่ได้รับคนรับเงินไม่ได้ลงทะเบียน
แล้วบอกทำไมฉันไม่ได้สิทธิประโยชน์ค่าธรรมเนียมถูกๆ
บอกไม่ได้ก็คนผู้รับต้องลงทะเบียนก่อน นะ ถูก

ค่าธรรมเนียมเนี่ยสับสนมีทั้งค่าธรรมเนียมพร้อมเปย์

เอาเป็นว่าค่าธรรมเนียมของพร้อมเปย์อย่างที่โชว์ในในสไลด์

ส่วนโปรโมชั่นแต่ละธนาคารต้องศึกษาเอาเอง นะครับ อ่า
เรื่องของการโอนเงินบอกว่าพร้อมเปย์เนี่ย
เป็นบริการเป็นช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักนะครับ
ไม่ใช่แบบว่าเดินไปที่สาขาบอกเจ้าของโอนพร้อมเปย์

การคืนภาษีเน้นย้ำว่าต้องลงทะเบียน
ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน นะครับอืม
ไม่ใช่ไปเอาเบอร์มือถือมานะครับ

กรณีที่ผู้อื่นเนี่ยรู้เบอร์เลขประชาชนของเรา
ไม่สามารถโอนเงินออกจากบัญชีของเราได้นะครับอืม

แค่รู้เบอร์ประชาชนก็แค่นั้น รอรับเงินอย่างเดียวดี กว่า นะครับแล้วก็เรื่องของความข้อขัดข้องของระบบเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละธนาคาร ใช่รอรับเงินอย่างเดียว
มีระบบรองรับการเกิดการเกิดข้อขัดข้องในระบบต่างๆนะครับ มีกำหนดเวลาแน่นอนตายตัว

มีอะไรกลับไปที่ธนาคารที่คุณเป็นเจ้าของบัญชี
แล้วให้เขาเป็นคนจัดการเอง
ไม่ต้องโอนคืนอันนี้ฝากไว้เลย นะครับ

ขอบคุณครับทั้งสองท่านครับ ขอบคุณมากๆนะครับ